ไปที่วัดคลองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรากันเลยนะครับ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับสดใสรุ่งโพทองเดินทางไปขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่เมื่อวานนี้ครับ
โดยมีกลุ่มชาวบ้านเนี่ยไปไหว้ขอพรเรื่องงานก็ขอแน่นอนโชคลาภต้องขอด้วยไปกันอย่างคึกคักทีเดียว
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเล่าบอกว่าเขาเป็นคนนำรูปปั้นไอ้ไข่มาถวายวัด
เพื่อให้ผู้ศรัทธามีโอกาสได้มากราบไหว้ขอโชคลาภไม่ต้องเดินทางไกล
ซึ่งหลังจากทำพิธีบวงสวงไปแล้วเนี่ยเขาก็มีงานเข้ามาเยอะมากขึ้นครับ
แล้วก็มีโชคมีลาบอย่างต่อเนื่อง
ชาวบ้านส่วนใหญ่เราบอกว่าได้เลขเด็ดงวดนี้นะครับจากการจุดทูปเสียงทาย
เพื่อนำตัวเลขจากก้านทูบไปซื้อลอตเตอรี่เผื่อจะดวงดีรางวัลใหญ่กับเขาบ้างครับ
ต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศไหว้ขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดน้องเสือปทุมธานีก็คึกคักเช่นเดียวกันค่ะ
คนไปตั้งแต่เช้านั่นแหละค่ะตอนบ่ายตอนเย็นก็ยังมีคนไหว้อยู่นะคะ
คุณชัยพักกันเกี่ยวอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เล่าบอกว่าก็เคยนะ
มาแวะขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ครั้งแรกเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาจากนั้นก็ไปเสี่ยงเซียมซี
เสี่ยงเซ็มซีได้ปุ๊บได้เลขเด็ดไงแล้วก็ไปซื้อนะคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสมใจนึกแล้วก็สมใจอยากค่ะ
วันนี้ก็เลยต้องเดินทางกลับมานำเครื่องเส้นไหว้พร้อมประทัดหนึ่งหมื่นนัด
มาแก้บนไอ้ไข่นะคะแล้วเลขหางประทัดนั่นแหละค่ะ
ปรากฏตรงหน้าจอใครทำอะไรอยู่ก็ละไว้นะคะ
เอาตาท่านมาโฟกัสที่หน้าจอก่อนค่ะ อ่าฮะ
ไปที่พยาวกันบ้างนะครับต้องไปที่วัดแม่นาเรืออำเภอเมืองนะครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอพรจากรูปปั้นเจ้าพ่อยมทัศน์
หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าเจ้าพ่อลูกอ่อนนะครับเพราะมีประวัติไงคุณ
สองพ่อลูกพายเรือเรือร่มแล้วก็มีการสร้างรูปปั้นให้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องไปนี่ล้วงหายเงินหายทอง
ข้างในจะมีลูกหินสีขาวเขียนตัวเลขระบุไว้
ตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ไล่เรียงไปจนถึงเลขเก้าเลยนะฮะ
คราวนี้ชาวบ้านก็ล้วงหายได้เลขอะไรก็จะนำไปเสี่ยงโชค
ในงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ

ครับ เลขชัดนะ เลข ชัดค่ะ ใช่